ของว่างหรือที่คนไทยในสมัยก่อนจะเรียกว่าเครื่องว่างเป็นวัฒนธรรมการกินที่นิยมในสมัยรัตนโกสินทร์ซึ่งจะเริ่มต้นจากในรั้วในวัง
โดยของว่างในที่นี้ก็มักจะหมายถึงของกินเล่นที่ไม่จริงจังเป็นของกินนอกเวลาปกติที่กินกัน มีลักษณะเป็นได้ทั้งของคาวของหวาน
และสำหรับของว่างสมัยโบราณที่เป็นประเภทผลไม้ก็มักต้องนำมาแกะสลักประดิษฐ์ประดอยให้หยิบกินได้ง่าย
เพื่อให้เกิดความสวยงาม ความตระการตา และช่วยให้เจริญอาหารอีกด้วย ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนา